เอาล่ะแต่เรื่องต่อไปผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดระยอง

มีเรื่องที่มันทำให้ขนลุกเลยดิ

กินข้าวเข้าไปแล้วก็โอ้โหอิ่มท้องไง
ขนลุกขนพองเลยคุณผู้ชมครับ อยากเข้าห้องน้ำ ทำไมอะ อุ้ย

อนจริงหลอนจริงเพราะว่าที่จังหวัดระยองที่ผมจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมครับ
โอ้โหไปเจอเศษซากรถคันนี้ คันนี้นี่แหละครับ
เขาบอกว่าอยู่มันก็เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมาเอง

แล้วที่สำคัญคนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
ตรงซากรถตรงนี้นะครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ย
ไฟมันกระพริบเองเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอไม่เชื่อเอาไปลองดูครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ลงพื้นที่เลยครับ
ไปเจอกับคุณตำรวจก็เล่าให้ฟังว่า
เหตุให้คนขับเป็นเศรษฐีนีวัยหกสิบแปดปีที่จังหวัดระยองเนี่ย
เสียชีวิตคาที่นะเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็เอาซากรถคันนี้มาวางไว้ตรงจุดนี้นี่แหละ
โอ้โหไปไปมาสุดท้ายเห็นไหมมีร่องรอยของไฟไหม้
คือมันเกิดเหตุไฟไหม้หลังจากที่ชนนะ
มาไว้ที่นี่แล้วอยู่มันก็มีไฟไหม้ลุกโชนขึ้นมา
โอ้โหชาวบ้านเขาก็นี่แหละครับเชื่อเลย
เชื่อว่ามันเกิดจากความเฮียนของวิญญาณ
ไปลองฟังเสียงดูครับ ตอนที่พี่มาพบเนี่ยตอนที่เกิดเหตุนี้มันไหม้ยังไงบ้างฮะเอออยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงไม่เป็นไรฮะ ตอนทนมาเห็นครั้งแรกไฟมันลุกที่ห้องเครื่องอยู่ครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะแกหาสาเหตุไม่ได้พอเอาไฟเอาไอ้ที่ดับเพลิงมาดับ
ดับไม่ได้ก็ร้อนถึงเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันดับ
จนมันดับลงแต่ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าชาวบ้านที่เขาสัญจรผ่านไปผ่าน
มาบอกมันมีไฟลงไฟเลี้ยวติดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ที่รถคันนี้เหรอคะ?
คันนี้แหละ จะติดได้ยังไงนะมันก็พังไปแล้วนี่ เอาล่ะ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
มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแหละคุณค่ะ
ว่าไม่ได้นะคะแต่ขนลุกเหมือนกันนะเอาจริง
ไม่รู้จะปิดแอร์หรือว่าปิดตาคุณชนะก่อนดี
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคุณดิฉันกำลังขนลุกขน

นิวนาวใบตองด้วยนะจ๊ะ